ข่าวหลายสื่อเคยเสนอเรื่องราวของลุงทัศน์
ชายพิการใบหน้าที่เกิดจากการถูกน้ำกรดสาดนะครับ
แต่ว่าชายพิการท่านนี้เป็นผู้ที่ใจบุญมาก
ตอนเด็กเขาเคยทำงานโรงงานรองเท้า

เขาจะต้องช่วยเหลือผู้พิการคนอื่น
ด้วยการส่งมอบรองเท้าให้กับคนอื่น

และเพื่อเป็นการส่งต่อไม่ให้ผู้พิการคนอื่นรู้สึกท้อแท้ใจ

ลุงทัศน์เนี่ย ตอนนี้นะฮะโอ้โหมีเรื่องอึดอัด
ลุงทัศน์เองนะฮะลงทุนโอนเงินซื้อรองเท้ามือสอง

แต่ปรากฏว่าคนที่รู้จักเนี่ย
ผิดนัดไม่ส่งของให้

ทำให้เงินที่เก็บหอมรอมริบมา สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย
ตอนนี้หายไปหายไปฟรีเลย
รองเท้าก็ไม่ได้มาจะส่งต่อบุญก็ส่งต่อไม่ได้
ลุงทัศน์ก็เลยต้องมาระบายในโลกโซเชียล

ก่อนหน้านี้ชื่อของลุงทัศน์หรือว่า

หลังจากถูกน้ำกรดสาดใส่จนกลายเป็นผู้พิการนะครับ

มีแต่เรื่องของบุญแท้เลยนะฮะ
พยายามที่จะช่วยเหลือผู้พิการคนอื่นนะครับ
แล้วก็ให้กำลังใจพิการคนอื่นด้วย

ผมเชื่อใจคนใกล้ตัว
ผมโอนเงินสั่งซื้อสินค้าไป
แต่อีกฝ่ายกลับส่งสินค้าไม่ตรงเวลานัดหมาย

สินค้าที่ได้มามันไม่มีคุณภาพ
พอที่จะนำไปขายต่อให้ได้นะครับ
ทำให้ศูนย์เสียกว่า สามหมื่น บาท
เก็บหอมรอมริบมาเกือบสามปี
ไม่มีเงินสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ทำให้ทุกวันนี้ลุงทัศน์ประสบปัญหาหนี้สิน
ค้างค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ายารักษา
และลุงทัศน์นะฮะก็ตัดพ้อว่าเหตุใดจะต้องมาเอารัดเอาเปรียบคนพิการเช่นนี้ด้วยนะครับ
มีวันหนึ่งเนี่ยลุงทัศน์ไม่สามารถที่จะไปคัดของที่ตลาดเดชไทยโรงเกลือได้นะครับ
ก็ฝากคนรู้จักคนหนึ่งเนี่ยไปนะครับ
แล้วเขาก็ บอกกับเราว่าให้ส่งเงินไปให้นะครับ

แล้วสุดท้ายสุดเนี่ยครับหลังจากนั้นอีกประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันของก็ถึงเราทำให้เราตกงานไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
อาทิตย์กับการที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยมันล่มสลายนะครับ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วเงินทั้งหมดที่เป็นทุนเราอะมันไปอยู่ที่นู่นหมดนะครับ
แล้วหลังจากนั้นงานที่ส่งมาเนี่ยมันก็เป็นงานที่ใช้ไม่ได้เลย
แล้วอยากจะให้ดูสภาพร่างกายของลุงทัศน์นะครับ
นี่นะครับลุงทัศน์เป็นคนพิการนะครับ
จมูกนี้ก็เป็นจมูกปลอมไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนได้
เริ่มแอนตี้กับชีวิตลุงทัศน์เพราะว่าเงินก้อนนี้มันหายไปนะครับ
แล้วก็หูอันนี้นะครับเป็นหูปลอมนะครับ
คุณทัศน์ไม่ได้มาดราม่าอะไรมากมายนะ
แต่อยากจะบอกว่าความคับแค้นใจครั้งเนี้ย
ของลุงทัศน์ที่กำลังแย่นะครับ มากๆแล้วนะครับ
เพราะเงินทุนทั้งหมดในครอบครัวประมาณสามหมื่นเนี่ยมันหายไป
คือลุงทัศน์เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันนะครับ
โลกโซเชียลนะฮะแล้วก็อย่างที่ลุงทัศน์ให้ดู
อาการคือลุงทัศน์มีอาการตาทั้งสองข้างมองไม่เห็นแล้ว
พอตาบอดถูกน้ำกรดสาดจมูกหายไปหูก็ถูกตัดไป
แล้วก็ลุงทัศน์เคยบ่นว่ากาวที่เอามาใช้ติดจมูก
ขวดหนึ่งขวดเล็กนะคุณ สามถึงสี่พันแล้ว
แท้เป็นคนสู้ชีวิตนะครับก็ทำข้าวแกงขาย
แล้วก็ตอนเด็กเคยอยู่โรงงานรองเท้า
ก็จะรับรองเท้ามาขายต่อหรือไม่
บางครั้งก็เอารองเท้าบางส่วนแบ่งไปให้กับผู้พิการนะครับ
ทัศน์ก็ฝากถึงบุคคลที่ ลุงทัศน์สั่งซื้อของ
แล้วก็ส่งของไม่มีคุณภาพมาให้ลุงทัศน์

บอกถ้าดูคลิปนี้ดูหน้าของลุงเอาไว้นะ
สภาพใบหน้าของลุงเป็นแบบนี้ช่วยเห็นใจหน่อย
เพื่อจะกลับตัวเปลี่ยนใจมารับผิดชอบสิ่งที่ทำกับลุงเอาไว้

จะต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อนำมาชำระหนี้สิน
แล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่ดี
ในขณะที่เพจขายรองเท้ามือสองของลุงทัศน์
ก็ยังโพสต์ขายรองเท้าอยู่เรื่อยนะครับ
แล้วก็มีผู้คนในสังคมออนไลน์เข้ามาให้กำลังใจ
ลุงทัศน์เข้มแข็งต่อสู้ต่อไปนะครับ
ลุงทัศน์เขาก็มีเพจทั้งที่ขายรองเท้า
แล้วก็มีเพจลุงทัศน์ข้าวแกงรถเข็นด้วยนะครับ